จอมขวัญครับผมยืนอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคาร
ของผมคุณผู้ชมครับจะเห็นนะคะว่าบริเวณลาน
ตรงนี้เนี่ยถูกใช้เป็นลานที่จัดกิจกรรมผ่อนคลาย
กับกลุ่มมวลชนที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่บริเวณด้านในได้
เนื่องจากด้านในนั้นทางกลุ่มกาดกลุ่มมวลชนแจ้งนะคะว่าบริเวณด้านในนั้นค่อนข้างที่จะเต็มไปด้วยกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนั้น
ทำให้กลุ่มมวลชนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เดินทางมาถึงแล้วต่างมานั่งอยู่บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะพักผ่อนผ่อนคลาย
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับด้านซ้ายมือของผมเนี่ยฮะเป็นกลุ่มกาดเป็นกลุ่มกาดที่จะมาคอยดูแลกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้
ซึ่งเมื่อสักครู่ผมได้ยินเขาแจกแจงงานกันนะคะว่าจะมีกลุ่มหนึ่งไปดูแลกลุ่มแกนนำที่คอยขึ้นเวทีปลาใสรวมไปถึงกลุ่มแกนนำที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆและอีกส่วนหนึ่งนั้นจะมาคอยดูแลกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้
ชนที่มาอยู่บริเวณจุดนี้ได้รับชมกันซึ่งเพลงส่วนใหญ่ที่เขาบรรเลงแล้วก็เล่นอยู่ตรงจุดนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเพลงที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยเพลงที่จะเรียกร้องสันตินั่นเองนะครับ ไล่เลียงมานะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยผมจะพาเข้ามาดูบริเวณด้านในกันบ้างภายหลังจากที่เราเข้ามาบริเวณด้านในแล้วครับจะต้องผ่านจุดที่เป็นจุดคัดกรองที่อยู่พื้นที่นี้นะครับโดยจุดคัดกรองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม
ซึ่งเหตุผลที่ต้องมีจุดคัดกรองอยู่บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าจะต้องมีการตรวจค้นคนที่เข้าไปด้านใน
หลักที่จะต้องตรวจค้นคุณผู้ชมครับก็จะเป็นกระเป๋าหาอาวุธรวมไปถึงของมีคมต่างๆซึ่งทางกลุ่มมวลชนที่ต้องเข้ามาในพื้นที่นั้นจะต้องถูกค้นตัวทุกคนนะครับ
จากกลุ่มแกนนำนั้นไม่ต้องการที่จะให้มีใครนำอาวุธเข้ามาหรือว่าจะนำมาเข้ามาสร้างสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้
จะทำให้กลุ่มมวลชนที่กระจายอยู่โดยรอบเนี่ยไม่สามารถรับฟังเสียงของเวทีปราศัยเวทีปราศัยใหญ่ได้นะครับทำให้ต้องมีรถเครื่องขยายเสียงจำนวนหลายคันโดยแต่ละคันเนี่ยก็จะทยอยสลับสับเปลี่ยนไปด้วยกลุ่มแกนนำที่คอยขึ้นปราศัยอยู่บริเวณจุดนี้ซึ่งรถเครื่องขยายเสียงจุดนี้ครับก่อนหน้านี้มีทั้งนางสาว
ปนัสยาก็มาขึ้นเวทีปราศัยแล้วรวมไปถึงกลุ่มแกนนำคนอื่นนั้นก็มาขึ้นปราศัยด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับการชุมนุมในวันนี้ผมสังเกตเห็นกิมมิคเล็กๆที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่นี้นะครับซึ่งแต่ละคนนั้นนำเอาเป็ดคุณผู้ชมครับนำเอาเป็ด เป็ดสีเหลืองๆเนี่ยนะฮะ มาเป็นสัญลักษณ์ในซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมนะครับมาเข้าร่วมในการชุมนุมในวันนี้ด้วยแต่ละคนเนี่ยเอาเป็ดที่เป็นที่คาดผมรูปเป็ดเนี่ยมาคาดผมแต่ละ
ยังมีการจัดบูธกิจกรรมหลายบูธ
รวมไปถึงการขายของทั้งหมดคณะราษดร
ตุ๊กตาเป็ดเหลืองและอุปกรณ์อื่น
ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยอยู่บริเวณจุดนี้
อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อเบรกที่แล้วว่า
มีการแจกคูปองซึ่งเป็นคูปองเป็ดเหลืองที่ใช้แทนเงินสดมูลค่าสิบบาท
ณตอนนี้มีการต่อแถวและแจกหมดไปเป็นที่เรียบร้อยในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย
ทั้งหมดนี้นั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ครับคุณภาคภูมิครับ